พาไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คืออ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วราย
อยู่ที่ไหนนี่วัดสว่างอารมณ์นครปฐม
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูกันไปมันอาจจะเป็น อ่างน้ำมนต์ที่ดูยากสักนิดนึงนะ
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมฮะดูกันไปกับเราแล้วก็เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ไปด้วย
ก่อนที่จะมีการประกาศรางวัลแน่นอนแล้วฮะคึกคักสุดสำหรับที่บริเวณตรงนี้
โอ้โหตาทองงิ้วรายเนี่ยเป็นที่เรื่องลือนะเอาจริงๆแล้วเราก็พูดถึงอ่านถึงบ่อยๆที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเอ้าคุณผู้ชมไปดูแล้วกัน
บอกเลยนะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่แล้วก็แล้วแต่คนจริงนะที่จะมองเห็นหรือไม่เห็น